นี้ดิฉันพาไปต่อเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองค่ะ
ไม่ใช่การปล้นแต่ร้านทองเนี่ยเสียหายค่ะกระจกแตก
มาจากผู้ชายคนนึงนัดเพื่อนแล้วเพื่อนไม่มา
โมโหก็เลยระบายอารมณ์เตะกระจกหน้าร้านทองค่ะ
ดูเขากันหน่อยค่ะนี่คือกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่ร้านทองแม่ประพัดศร
ผู้ก่อเหตุก็เดินวนไปวนมาเหมือนรออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
ชุดกีฬาสีส้มเดินแล้วก็หันมามองคนในร้าน
เนี่ยค่ะ ดิฉันว่าเป็นร้านทอง
ถีบแล้ว อยู่อยู่ก็ถีบมาอย่างนี้เลยค่ะ
ถีบแตกเลย ถีบแตกเลยเท้าก็เท้าก็เป็นแผลนะ
กระจกก็แตกเท้าก็เจ็บด้วย
เจ้าของร้านทองค่ะคุณพาคินบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
เห็นผู้ชายคนนี้เดินวนไปวนมานานแล้ว

พนักงานเนี่ยมองหน้าผู้ชายคนนี้
คือสงสัยว่าเขาทำอะไรเขาจะทำอะไร
ลูกค้าจะมาซื้อทองหรือเปล่าแต่ทำไมไม่เข้ามาสักที
อยู่นั่นน่ะนะ อ่าวนไปวนมามองไปมองมา
อยู่ถีบปุ้งเลยนะคะกระจกหน้าร้านแตกแล้วเขาก็เดินหนีไป นายวิชิตค่ะนายวิชิตหรือว่านายตุ่นค่ะก็คือคนที่ก่อเหตุที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นชาวสะแก้ว
มาที่ฉะเชิงเซาเนี่ยค่ะเพื่อที่จะหางานทำ
แล้วนัดเพื่อนนัดเพื่อนชาวกัมพูชา

มารับที่หน้าร้านทองนี่แหละจะได้ไปทำงานด้วยกัน
ก็เนี่ยค่ะเดินไปวนไปวนมาคือรออยู่

เพราะว่าตัวเองเหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาท

นะคะเตะไปที่กระจกของร้านทอง

กระจกก็แตกขาก็โดนกระจกบาดค่ะ
แล้วเงินมียี่สิบบาททำไงต่อดีคะเนี่ยนะคะ
หลังก่อเหตุตำรวจสายตรวจสพเมืองฉะเชิงเซา

คุมตัวได้ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ห่างจากตรงร้านทองนี้ประมาณสามร้อยเมตรนะคะ

เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อคำพูดของนายวิชิตนะคะ

ไปแจ้งความไว้ก่อนที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
ส่วนนายวิชิตก็ถูกควบคุมตัวไปสอบสวนต่อ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ